หนึ่งในเป้าหมายที่หลายคนจะไปเที่ยวก็คือไปเที่ยวทะเลกัน

เกาะล้านครับ ปรากฏว่าเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น
นักท่องเที่ยวกำลังรอเรือจะข้ามไปเกาะล้าน
มีคนยกพวกมาตีคนที่บริเวณแหลมบาลีไฮ

ต่อยหน้าเลยกล้าหรือเปล่าเนี่ยตลกนะ ใครด่ามันอะ ด่ามันเรื่องอะไร ไม่ตลก เรื่องมาอยู่ข้างหลังเจ๊นี่มาอยู่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยคุยกันดีๆคุยกันดีๆ
เรียกตำรวจมาเรียกตำรวจมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เดี๋ยวก่อนที่เธอพูดคำนี้นะ

รอเลยดีกว่า เฮ้ย

เฮ้ยอย่าลงนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คนเจ็บคือลูกศรสีเหลืองชี้อยู่ตรงเมื่อกี้นี้นะฮะ

อันนี้ภาพอีกมุมหนึ่งครับถ่ายไกลหน่อยนะฮะ
จะเห็นว่าคนเจ็บเหมือนถูกรุมอยู่ครับ
มีคนตะโกนบอกเฮ้ยหมาหมู่นี่นาแบบนี้

บริเวณท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮพัทยาใต้เมืองพัทยา
คนเจ็บในคลิปนั้นคือนายคงกฎอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ
มีอาชีพคือหานักท่องเที่ยวขึ้นเรือสปีดโบสต์ข้ามไปเกาะล้าน
เขาบอกว่าถูกกลุ่มชายชะกันทำตัวเหมือนมาเฟียเลย
ยกพวกมารุมกระทืบเขาจนบาดเจ็บ
ฟกช้ำที่ใบหน้ามีคนพยายามห้ามแต่กลุ่มนั้นก็ไม่ยอมหยุดครับ
รุมกระทืบเขาต่อไป คนไทยคนต่างชาติก็ตกใจครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุครับ
ท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮที่เมืองพัทยาครับ
ไปเจอนายคงกฎเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
เขาเองเนี่ยทำอาชีพหานักท่องเที่ยวขึ้นเรือสปีดโบ๊ทข้ามไปเกาะล้าน
โชว์แผลให้ดูนี่ฮะเปิดปากให้ดูเลยครับ
ปกติแล้วให้บริการเรือสปีดโบ๊ทราคาไปกลับคือ สองร้อยห้าสิบ บาท
คิดราคานี้ทำแบบนี้มาแล้วหลายสิบปี
ไม่เคยจะไปตัดราคาแย่งลูกค้ากับใคร
แต่กลุ่มนั้นที่เขามาทำร้ายผมทำตัวเหมือนมาเฟียเนี่ย
แล้วเขาขู่ตะโกนด้วยไม่กลัวหรอก
อ้างว่ารู้จักกับฝ่ายปกครองรู้จักกับตำรวจ
เมื่อก่อนเนี่ยกลุ่มนั้นเนี่ยเขาเคยทำเรือรับนักท่องเที่ยวชาวจีนฮะ
แต่หลังมาขายตั๋วข้ามไปเกาะล้านเหมือนกัน
แล้วมาตัดราคาเหลือสองร้อย อืม
ตัวของคนเจ็บเนี่ยไปกลับ สองร้อยห้าสิบ ราคานี้
แต่กลุ่มนั้นคิด สองร้อย บาท ตัดราคาแย่งลูกค้าแบบนี้
เขาเลยไปเตือนบอกพี่ทำแบบนี้มันไม่เหมาะนะ
กลุ่มนั้นไม่พอใจก็เลยยกพวกมารุมทำร้ายเขา
นี่คือข้อมูลที่คนเจ็บเล่านะครับ
ไปแจ้งความแล้วแต่เห็นเรื่องยังเงียบครับ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาร้องเรียนผ่านนักข่าว
ที่สำคัญเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับก่อนหน้านี้
เห็นเขาบอกว่ากลุ่มนั้นที่ทำตัวเหมือนมาเฟีย
ถ้าไม่พอใจใครจะยกพวกไปข่มขู่

แล้วไม่มีใครจะไปทำอะไรเขาได้เลยครับ ค่ะ
เขาให้พนักงานเขามายืนขายใน หน้าศาลา
มีรับแขกต้อนรับแขก
มีหน้าที่มายืนรับแขกเฉยแล้วทีนี้
ผมมาขายแขกราคาสองร้อยห้าสิบ

คุยกับลูกค้าที่ว่ายังไม่ได้จองมา
เขาถือตัวมาแล้วเขาก็โยนตัวทิ้ง

บาทเตือนไปหลายรอบแล้วเขาก็มีพฤติกรรมมียกพวกมา